เป็นวิรกรรมของเด็กเทคนิคที่นั่น

ไม่ได้ไปตีรันฟันแทงกับใคร อ่า
รถจักรยานยนต์เขายางแตก ค่ะ

สงสัยล้อมันบดกับถนนพังแน่ไม่ดี

เอารถจักรยานยนต์ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเลย

มันหนักมากนะคุณมอเตอร์ไซค์อะ โอ้โห นี่ฮะ

ล้อนายยางแบนใช่ไหม นี่

ไปหาร้านปะยาง

เขาขี่ตามกันมาแล้วมีคนถ่ายไว้ได้เนี่ย มันจะเป็นเนี่ย

พวกอะไรที่เขาถ่ายอะไรพวกเนี้ยอ่านี่ฮะเอาเป็นว่าเขาเขาขี่ตามขับตามไปเขาก็เลยถ่ายเพราะเออมันแปลกดี

ปกติถ้าเห็นก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่หลังกระบะอะไรแบบเนี้ย ใช่ ก็เพื่อน
เพื่อนเขามีจักรยานยนต์กันหมดไงใช่ไหม ก็เลย ยกกันกี่
คนเดี๋ยวกว่าจะยกขึ้นไปได้อะ นี่อันนี้เพื่อนเขาก็ขี่ตามกันไปนะ มีรถบางคันเขาก็ตามหลังมา ก็ระวังหลังให้เพื่อนด้วย

ถ้าใช่ก็ควรจะยกขึ้นกระบะนะ

ไม่ใช่ นี่เรียกไม่ทิ้งกัน

นายยศกรปั้นสุวรรณอายุสิบหกปีนักเรียนช่างยนต์
วิทยาลัยเทคนิคอ่างทองเจ้าของรถจักรยานยนต์

นี่ฮะน้องคนนี้พ่อนุ่มคนนี้
ยศกรเนี่ยบอกว่าอย่างนี้
ขี่จักรยานยนต์นะเพื่อจะไปโรงเรียนกับเพื่อน
ออกมาจากบ้านที่บ้านขวางอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรียุธยา
ก็ไม่ใจกับทางเทคนิคอ่างทองมากนักหรอกนะ
ระหว่างทางยางล้อหลังแตกแถวสี่แยกบ้านรอ
ทีนี้ก็เลยบอกกับเพื่อนทีแรกยศกรบอกผมก็พูดเล่นนะพี่
ผมก็บอกประมาณว่าโอ้โหจะไปยังไงอะทีนี้เนี่ย
ขึ้นรถไปได้ไหม แบกขึ้นรถซ้อนท้ายไปหน่อยได้ไหม

เพื่อนเอาจริงฮะ เพื่อนบอกยศกรนายขึ้นเลยเดี๋ยวเราแบกให้
แล้วก็แบกจักรยานยนต์ของยศกรขึ้นซ้อนท้ายกันไป
ก็ขี่กันไปนะฮะเพราะเขาก็เป็นห่วงว่า
สงสัยจะไม่รอดเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ
นะครับก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนก็พาไปกันจนไปถึงร้านปะยาง
นะฮะ แล้วล้อหลังมันส่ายมันขี่ไม่ได้เลยยกขึ้นมา ผมแย่เพื่อนกันเล่นแล้วก็เพื่อนก็เอาจริงผมก็เลยยกขึ้นมาเลย แล้วก็ยก

สุดท้ายก็มาถึงร้านปะยางในตัวเมืองอ่างทอง

ปะยางเรียบร้อยก็ไปโรงเรียนกันต่อ

เขาบอกปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมง

เขาบอกเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณมุกแบบนี้คุณก็เล่นเนาะ